นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยนางออน
ร่วมเป็นประธานเปิดกิจกรรมปีใหม่สุขสันต์วันเด็กสุขีประจำปี
องพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมเผยว่าการจัดกิจกรรมนี้เพื่อเป็นการสร้างขวัญ
และให้กำลังใจกับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ
ได้แสดงออกถึงความสามารถและศักยภาพของตัวเอง
รวมทั้งให้หน่วยงานต่างสร้างความสัมพัน
และการมีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็กร่วมกัน
ขณะที่บรรยากาศการเตรียมจัดงานวันเด็กแห่งชาติ
ตามที่ต่างนั้นเป็นไปอย่างคึกคัก
โดยที่ค่ายสุรนารีกองทัพภาคที่สองมีการจัดโชว์อาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมาก
พร้อมกิจกรรมมากมายให้ได้สนุกสนานตลอดทั้งวัน